ค่ะนี่ค่ะพายุโนอึนนะคะพัดเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ หลายจังหวัดในพื้นที่ครับ
อีสานได้รับผลกระทบค่ะมีฝนตกหนักนะคะแล้วก็มีน้ำท่วม
ด้วยทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
บลราชธานีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่กระทบหนักหน่อยไปดูสถานการณ์ที่นั่นกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณชุมชนภูหลวงซอยหนึ่ง
อำเภอพิบูลมังสาหาร ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ณขณะเนี้ย
ก็ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโนอึลที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย
ทำให้เกิดฝนตกและน้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชน แต่สถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับผม
น้ำที่ท่วมขังก็ได้ลดลงแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติแล้ว
สำหรับจุดที่ผมยืนอยู่ก็จะมีบ้านเดินอยู่ประมาณสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ
ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็จะอยู่ติดกับลำห้วยไผ่และลำห้วยซัน ซึ่งเมื่อวานนี้ฝนก็ได้ตกลงมาตลอดทั้งวันจนทำให้ปริมาณน้ำฝนไหลลงสู่แม่น้ำมูลไม่ทัน
ท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหลัง เช่นบ้านของคุณพี่เกียรติศักดิ์สมสกุล
ที่มีบ้านอยู่ติดกับลำน้ำห้วยสันซึ่งพาทีมข่าวเข้าไปดูสภาพภายในบ้าน
หลังจากที่น้ำลดลงแล้วก็จะพบว่าคราบของดินที่ไหลมาตามกระแสน้ำ
ยังหลงเหลืออยู่บนพื้นปูนหน้าบ้าน
และร่องรอยของระดับน้ำที่หลงเหลืออยู่บนผนังบ้าน
ซึ่งคุณพี่กิติศักดิ์เปิดเผยว่าฝนได้ตกลงมาตลอดทั้งวัน
เพราะพายุโนอึลทำให้น้ำท่วมบ้านของเขาใช้เวลาเพียง สามสิบ นาที จนเขาต้องรีบเก็บข้าวของไปไว้บนที่สูง ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร แต่เพราะฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งวันและปริมาณน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่อื่นๆ
ทำให้น้ำในลำห้วยซันเกิดระบายไม่ทันจนเมื่อเช้านี้น้ำได้ลดลงเขาจึงเริ่มทำความสะอาดบ้านแต่โชคดีที่
ข้าวของเสียหายไม่มากนัก ซึ่งต่อจากนี้เขาก็เตรียมที่จะย้ายไปอยู่ที่แห่งใหม่
เพราะกลัวน้ำจะท่วมบ้านอีกเราไปฟังเสียงกันครับ ถ้ามันมันตกขนาดเนี้ยมันมันมันไม่ทุมันมันไม่
เป็นไรนะมันก็ปกติอยู่แล้วมันมีช่วงที่ว่ามัน มันลงหนักเม็ด มากเลยนะครับตลอดเลยครับมันคือประมาณสักสามสี่ชั่วโมงติดติดเลยมันก็จะเอ่อขึ้นมาแบบกระทันหันเลยครับ เอาไม่
ทันเลยครับตอนนี้ ทำยังไงครับตอนนั้นเราทำยังไงครับพี่คุณพี่ ก็ เอาของขึ้นโกดัง แฟนผมข้างในก็เอาของในบ้าน ครับ
ขึ้นเก็บเท่าที่ได้นะครับตรงนั้นเพราะว่ามันมาเร็วมากคือเร็วมากครับ
ประมาณถ้านับเป็นนาทีนี่กี่นาทีประมาณกี่นาทีขึ้นมาถึงเนี่ยครับ จาก
จากนี่ถึงนี่ก็ประมาณสักสามสิบนาทีมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยครับ
ขณะที่นางวิไลพันเลิศชาวบ้านที่เช่าห้องอยู่ในตำบลกุดชมพูเปิดเผยว่า
ห้องเช่าของเธออยู่ใกล้กับลำน้ำห้วยไผ่และลำน้ำห้วยสัน
โดยเมื่อวานนี้น้ำฝนที่ตกลงมาได้เข้าท่วมพื้นที่ห้องเช่าในเวลาที่รวดเร็วมาก
จนเธอเกือบจะเก็บข้าวของและหนีไม่ทัน
เพราะไม่คาดคิดว่าจะรวดเร็วขนาดนี้
ซึ่งระดับน้ำที่ท่วมในครั้งนี้ถือว่าแรงและสูงกว่าปีที่แล้ว แต่โชคดีที่น้ำลดลงเร็ว แต่ขณะนี้เธอก็ไม่ได้วางใจว่า

ในช่วงค่ำของวันนี้ ซึ่งก็จะทำให้เอ่อ
พื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ
ในบางส่วนเนี่ยยังคงมีฝนตกอยู่นะครับผม
กิติศักดิ์วีระชัยเจริญสุขข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ค่ะ ขอบคุณคุณกิติศักดิ์นะครับ
ที่อุบลนะครับอุบลเนี่ยเข้าจังหวัดแรกเมื่อวานนี้เลย
นะครับแต่ว่าตอนนี้โนอึนสลายตัวแล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าความเสียหายเนี่ยยังอยู่นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
มันก็มีอีกมุมหนึ่งด้วยนะที่มีคนเขาโพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
ก็เชิงทั้งขำบ้างประชดบ้างอะไรบ้างนะครับ

นี่ฮะเอาที่นอนเลย
เหมือนปรับตัวได้ตามคลิปค่ะเขาบอกเราปรับตัวได้ใช่ไหม
ใช่ครับน้ำรอการระบายฮะ
โพสต์คลิปบอกว่าน้ำท่วมหนักในตัวเมืองโคราชนะฮะ
ลักษณะบอกว่านอนอยู่ดีผมก็ออกจากบ้านได้ไงเนี่ย

คนก็ดูไปก็ยิ้มด้วยขำด้วยก็เห็นใจด้วยแหละนะ

มีน้ำท่วมขังรอการระบายอยู่หลายจุดนะครับ
รถก็สัญจรด้วยความยากลำบากนะฮะ
มีน้ำไหลเข้าท่วมหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
บางบ้านข้าวของก็กระจัดกระจายหมดนะฮะ

บางคนก็ต้องลุยน้ำเข้าที่พักก็มีนะฮะ

สามแยกจักราชนะฮะตำบลหัวทะเลนะครับ
น้ำท่วมขังต้องปิดการจราจรด้วยนะครับวันนี้
แต่เจ้าหน้าที่เขาไปอำนวยความสะดวกกันนะฮะ ส่วนที่วังน้ำเขียวค่ะ
อุทยานแห่งชาติทัพลานได้ประกาศปิดน้ำตกม่านฟ้าชั่วคราว
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักต่อเนื่องเลย
แล้วก็มีน้ำป่าไหลบ่ามาอย่างรุนแรงเข้าท่วมในหลายพื้นที่
ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวนะคะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ประกาศปิดชั่วคราวเหมือนกัน
เพราะว่าหินถล่มขวางถนนหลายจุดทำให้รถไม่สามารถวิ่งขึ้นได้
แล้วก็มีน้ำป่าไหลทะลักมาท่วมพื้นที่บ่อน้ำผุดบ้านท่าช้างตำบลหมูศรี
แล้วก็หลายพื้นที่ของอำเภอปากช่องและอำเภอวังน้ำเขียวค่ะครับ
ที่ร้อยเอ็ดนะครับนี่เป็นพื้นที่ตำบล อุ่มเมานะครับที่อำเภอโพนทองนะฮะ
มีสองหมู่บ้านครับบ้านกระพีกับบ้านโคกศรีดาบ้านเรือนประชาชนกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะครับ
โรงเลี้ยงสัตว์ยุ้งข้าวนี่ฮะสาลงสาลาหลังคานี่ไปหมดครับ
พังล้มระเนระนาดพังเสียหายหลายจุดนะครับ
นี่ฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ